สำรวจตลาดกันหน่อยตลาดการค้าขายอุปกรณ์

ไปสำเพ็งสำเพ็งมีครบไหม?

อุปกรณ์เล่นน้ำก็มีปืนฉีดน้ำอะไรก็มี

คุณก็ต้องไปซื้อซะนะไปสำเพ็งกันหน่อย

ไทยในสำเพ็งเริ่มขาดตลาดแล้วนะ

สีสันสดใสเสื้อลายดอก
สีสันต่างยังคงได้รับความนิยมนะครับ
ก็มีพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาซื้อต่อ
ที่สำเพ็งเนี่ยแล้วเอาจะไปขายต่อเนี่ย

ประชาชนทั่วไปก็มาหาซื้อที่นี่นะครับ

ตอนนี้นะชุดไทยขาดตลาดไปหน่อยนึง
แม่ค้าบอกเพราะว่าคนมาหาซื้อกันเยอะเลย

มาซื้อชุดลายดอกก็ได้นี่สีสันสดใสแบบนี้นะครับ
ก็ยอดขายเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ

แล้วก็ชุดลายดอกเสื้อลายดอกเนี่ยนะครับ

ถ้าในอนาคตหากรัฐบาล
รณบรงค์ให้ใส่ชุดไทยเล่นน้ำสงกรานต่อเนื่อง

เสื้อลายดอกอาจจะลดลงนะฮะ

โดยเสื้อลายดอกขายอยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึง

ตอนนี้ยอดขายก็ซบเซาหน่อย
เพราะว่าคนที่มาซื้อปืนเนี่ย
ปืนใหญ่แบบนี้เขาเริ่มจะไม่ซื้อแล้ว

ขายดีกว่าปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่
ร้อยละสิบเพราะว่าปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่

สามร้อย สี่ร้อย ถ้าแยกขายตามแผง

คุณคะจริงค่ะปืนแพงมากค่ะ

ไปซื้อสำเพ็งก็ยังราคาขายส่งอยู่นะฮะ

ปืนฉีดน้ำลายลิขสิทธิ์อย่างพวกนี้ฮะ
แล้วก็เป็นแบบเป้สะพายหลัง

ในการขายส่ง หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อย บาท
โดยคาดว่าช่วงตั้งแต่พรุ่งนี้

บรรยากาศการซื้อขายก็จะคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็คิดว่า

แบกไปเล่นน้ำอะไรประมาณนั้น

น่ารักพกพาสะดวก นะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ซบเซาลงไปหน่อยหนึ่ง

ก็เอาเงินเตรียมที่จะเดินทางกลับ
ภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางท่องเที่ยว
ช่วงเทศกาลสงกรานก็ไม่ค่อยจะมีคน

ก่อตั้งบริษัทตลาดดอตคอมเปิดเผยนะครับ
เดือนเมษายนถือว่าเป็นเดือนที่ซบเศร้า

จากการที่ผู้บริโภคจะเดินทางกลับบ้าน

เว้นสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับเทศกาลสงคราน

แต่ว่าผู้บริโภคคนสำคัญอย่างคุณสุพัสราเนี่ย